คุณพูดถูก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

นี่ร้องไห้ทำไมเจ๊ หัวเราะ
สาบานว่าเห็นว่าร้องไห้น้ำตาไม่มีสักหยด
แต่เรามันชอบตะแบงอย่างนี้
เจ๊ เฮ้ยทำไมเจ๊หน้าตาดูสดใส อะไร
เฮ้ยมองด้านซ้ายเหมือนเด็กอายุสิบเจ็ดย่างสิบแปด
มองด้านขวาเหมือนเด็ก ยี่สิบย่าง

ไปเท่าไหร่แล้วเจ๊ โอ้โหเกือบร้อยแล้วเนี่ย
บ้าบ้าเดี๋ยวมาข่วนหน้าเลย เอออย่ามารวมกันดิ อารมณ์ลี เอออารมณ์ลีทำไมล่ะเจ๊ อารมณ์

นี่คางเป็นหมาหิวข้าวไปเลย

ตลาดไทย เจ๊ยังไงเขาเรียกนอนในเข่งฝรั่ง
อ้าว แล้วเราก็หลงตั้งใจฟัง เออ
เพื่อนผมเนี่ยนะนี่ล่าสุด

เศส เฮ้ย ฝรั่งเศสเหรอ?

แม่เกือบจะทักบองชู้แล้ว

อยากไปเที่ยววัดพระแก้วอยากไปอะไรอย่างนี้หลายอย่าง
อีกอย่างหนึ่งเห็นบอกว่าอยากไปอะไรนะ
ที่เขามีมีมีอะไรต้นไม้ขายเยอะปลาเยอะ
ที่มีของขายเยอะ ๆ ของขายเยอะ ๆ มาผมแกะให้ อ่าอ่าอ่า นี่ติดอยู่ริมฝีปากเนี่ยอะไรนะ ไม่ใช่ หมายถึงว่า นึกไม่อ

กลัวอะไรกลัวรถติด กลัวรถติดกลัวรถติด
จะขึ้นรถเมฟรีก็ไม่มีบัตรอะไรที่เขารูดกันอะ
นี่หรือว่ากลัวไม่มีที่จอดเอาให้แน่
ก็กลัวรถติดด้วยกลัวไม่มีที่จอดด้วย

แล้วเจ๊เอาที่จอดติดไปด้วย

นี่ถ้าลำพังตัวเจ๊เองนะคิดไม่ได้เลยอะ

มึงจะใส่รถอะไรไปไอ้เบิร์ด

นี่เจ๊ชื่นชมอยู่นะเนี่ยนั่งก่อนเร็วๆ

เขาเรียกไอ้รถไฟฟ้า

อ้าว เออ อะ

เออ นั่นสิ

ไปยังสถานีจตุจักรสถานีไหนราคาถูกที่สุด
สถานีสุขุมวิทย์
สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
สถานีรัชดาพิเศษ
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

น้องอายพิตตี้สาวสวย
สวยจริงๆเลยบอกตรงๆเลยว่านะจุดจุดนี้นะคะ

อายคะทำไมพิตตี้ต้องพูดคำว่าณจุดนี้

หลังจากเมื่อวันนี้คุณอายได้ตอบคำถามถูกต้อง
เดินทางเข้ามาถึงข้อที่ห้าที่มีเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาทเดิมพัน
ไม่รู้ว่าจะสามารถผ่านข้อนี้ได้หรือไม่
วันนี้มาลุ้นกันต่อครับ
กติกาง่ายคือผู้แข่งขันนักช็อปตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น
ตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลยหนึ่งแสนบาท
แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงาอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้
เพราะเราจะมีผู้ช่วยให้คุณ
ผู้ช่วยของเราจะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขัน
ปรึกษาได้ขอความเห็นได้แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่

โจ๊กทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
อยากให้นเบิร์ตกับนครพาพี่บอลเข้าไปพัก

ปกติชอบทานโจ๊กไหม

สักเท่าไหร่ อ๋อ ต้ม เองทานตาม ร้าน

แต่ว่าแบบนี้ก็เคยทานค่ะ มันต้มยาก ต้มยาก

ชอบค่ะ อ้าวไม่ตอบมาเป็นเพลงเหรอ?

เออเขาก็เล่นกับเราเนาะ ได้อยู่
ร้องไปเล่นไปเดี๋ยวสมาธิไม่มี ค่ะ ก็
อันนี้น้ำหนักปริมาณน่าจะเยอะกว่า
อันนี้ส่วนผสมเยอะคือตัดออกไปเลย

ยำกุ้งก็อาจจะแพงกว่าแต่ว่า

อันนี้ไม่ใช่กุ้งธรรมดานะคะคนจีนชอบ

ขอตอบเอาเลือกปริมาณที่น้อยกว่า

งั้นเลือกโจ๊กรสต้มยำกุ้งนะคะ
งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่อันที่สามนี้ค่ะ

ผสมข้าวหอมมะลิแท้ สามสิบห้ากรัม

และราคาตั้งต้นอยู่ที่

ไม่รู้จะตรงใจคุณผู้ชมทางบ้านไหมนะคะและเป๊กจะเฉลยที่อันที่
โจ๊กรสต้มยำกุ้งค่ะราคาอยู่ที่

เอาล่ะมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
น้ำหนักเยอะสุดเลยนะคะห้าสิบห้ากรัม
อันนี้คุณอายไม่ได้เลือกต้องแพงกว่าสิบเอ็ดบาท
และราคาอยู่ที่
แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่า

เก่งมากค่ะโจ๊กรสต้มยำกุ้งนะคะ
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
คุณอายดีใจไหม
ดีใจ ค่ะ ยิ้มจน ตาตี่เลย
เอาล่ะถ้าดีใจขนาดนี้ค่ะผ่านข้อที่ห้ามาแล้วนะคะ
ตอนนี้สะสมไปแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาท
เวลาตื่นเต้นมากนี่หัวใจเต้นแรงไหมคะ
นิดนึงนะอยู่ที่ว่าแบบเรื่องอะไร

ตอนนี้ สองหมื่นห้าพัน อยู่ในกระเป๋าแล้ว ถ้าหยุดพี่เพชรจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะคะ
แบ่งให้ครึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ค่ะ เอาไหมแต่ถ้าไม่เอาจะไปต่อเงิน สามหมื่นห้าพัน รออยู่
เลือกเลยค่ะต้องเลือกค่ะระหว่าง สองหมื่นห้าพัน แบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
บาทหรือไปรอลุ้นสามหมื่นห้าพันบาท

จากผิวจะสว่างแล้วใจจะสว่างด้วยนะคะ

ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ
นี่คือน้ำผลไม้ยี่ห้อมินิเมด
อันแรกค่ะน้ำมะงุ่นแดงผสมเนื้อว่านหางจราเข้
จำนวน สองร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร

อันนี้น้ำส้มในนี้มีเนื้อส้มด้วยนะคะ
จำนวน สามร้อยสามสิบห้า มิลลิลิตร
อันนู้นค่ะยกมือไหว้เลยค่ะพี่นุ้ย
อันนี้เป็นน้ำมะเขือเทศค่ะ อ๋อมะเขือเทศแล้ว

นี่เจอนกกระจอกเทศกูไม่วิ่งตามไปกิโลเลยเหรอ
มะเขือเทศผสมเนื้อส้มค่ะสามร้อยสามสิบห้ามิลลิลิตรค่ะ
มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

เครื่องดื่มทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
น้ำมะงุ่นน้ำส้มน้ำมะเขือเทศผสมเนื้อส้ม
เขือเทศส้มและ อะไรนะ
น้ำองุ่นแดงผสมเนื้อว่านหางจระเข้

เลือกเป็นข้อสองแล้วกันค่ะนางเอกน้ำส้ม

เหตุผลเพราะว่าคือปกติแล้วไอก็ชอบกินด้วยค่ะมินิเมดค่ะ

ทั้งองุ่นทั้งว่านหางอนุด้วยมะเขือเทศพร้อมน้ำส้มด้วยพร้อมเนื้อส้ม

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่อันแรกค่ะ
น้ำองุ่นแดงผสมเนื้อว่านหางจราเข้ที่คุณอายไม่ได้เลือก
อันเนี้ย ปริมาณน้อยสุดเลยนะสองร้อยเก้าสิบ
ยู ราคาอยู่ที่

และอันที่สองค่ะ
มินิเมดนะคะรส original นะคะ
น้ำส้มที่เราเคยทานกันอยู่เป็นประจำเนือง
จะต้องถูกกว่าสิบหกบาทเพราะนี่คือสินค้าที่คุณอายไม่ได้เลือก
และราคาอยู่ที่

อาย พลาด อาย เสียดาย

สิ แงแง แงแง พี่อยากรู้อันนี้

เกมจบแล้วนะคะแต่ขอเฉลยน้ำมะเขือเทศผสมเนื้อส้มนะคะ

บาท ถูกสุดเลย
อายรู้สึกยังไงบ้างเสียดายตังค์ไหม?

วันนี้เกมจบแล้วนะคะคุณไอกลับบ้านมือเปล่านะคะ
และที่สำคัญค่ะต้องขอบคุณผู้ช่วยที่แสนน่ารักด้วยนะคะ
ที่ตอบผิดในข้อนี้กลับบ้านมือเปล่าซะอย่างนั้น
แต่ไม่เป็นไรเพราะมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
มันรออยู่แล้ว
บอกได้เลยว่าเธอสวยนะคะ
น่ารักมากเลยเป็นนักรีวิวสาวที่เรียกได้ว่า

สวัสดีค่ะ

ก็คือปกติเป็นคนชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วค่ะ

ก็เลยแบบว่ารีวิวร้านอาหารรีวิวคาเฟ่รีวิวโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ไปร้านนี้ลองไปรีวิวร้านนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อย่างนี้ถ้ารีวิวบ่อยก็น่าจะเก่งเรื่องราคา

ก็ไปเดินดูตามซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

วันนี้กะจะมาเอาหนึ่งแสนกลับบ้านให้ได้ค่ะ

ถ้าได้หนึ่งแสนคุณป๊อปจะเอาเงินไปทำอะไร
จะเอาไปเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ

จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยนี้ค่ะ
มีตัวช่วยที่แสนวิเศษค่ะ

ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่นุ้ยเชิญยิ้ม

นุ้ยค่ะน้องป๊อปเป็นนักรีวิวค่ะพี่
ครับผมก็รีวิวอะไรขายของเหรอจ๊ะ
รีวิวร้านอาหารคาเฟ่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย

ใช้แล้วดีล่าสุดนี้ออก อีกตัวแล้วกันแดดใช้แล้ว
ใช้ทาปุ๊บในวันแรกสิวหาย

วันที่สามเหลือแต่หลังคา

นี่น้องก็บอกว่าถ้าพี่นุ้ยช่วยเขาได้
ให้คว้าเงินแสนเนี่ยน้องจะเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศ

ในไทยก็เที่ยวเยอะแยะที่เที่ยวเยอะแยะ
ไปพี่แนะนำให้เลยนะ ถ้าจะไปฝรั่งเศสจริงๆ

แล้วก็เลยไปเอ่อสวิต

นี่จริงแล้วจะพานี่ถ้าอยากไปดูหอไอเฟลนะ

แต่ว่าเขาจุดผู้ดีนะคะสวยชอบ
ในประเทศไทยเนี่ยหนูเที่ยวให้หมดก่อนแล้วกัน

อยุธยาก่อนเลยไม่ใช่มีที่เดียวนะ

เพชรบุรีราชบุรีประจวบกาญจนบุรีระนองกระบี่หาดใหญ่
ชุมพรพังงาสงขลาปัตตานีสุราษฎร์ธานี

ล็อกนี้คนอื่นเล่นได้ไหมคนอื่นเล่นไม่ได้นะคะ
พี่นุ้ยคนเดียวเพราะว่าพี่นุ้ยมีท่อเฮดเดอร์นะคะ

เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ

ต้องมาแข่งขันเกมกันก่อนเราจะได้มีสตางค์เนาะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เริ่มต้นจากที่ไหนก่อน

อยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่ประดังกันตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เอออย่าไปจังหวัดเลย

ดูมึงตีกองมันกว่า
แหมเปิดร้านมาข้อแรก
ก็สนุกสนานเลยนะครับ

ช่วงหน้าสนุกสนานแน่นอน